ทุกครั้งที่ถามซึ่งก็ฟ้องชัดนะคะว่าหัวใจหนุ่มเข้มเนี่ยมีเรื่องพิเศษอย่างแน่นอนแต่ที่ทำเอาสงสัยนิดๆว่าเอ๊ะเขาลือกันว่าจริงๆแล้วมุกดากำลังคบหาอยู่กับพระเอกร่วมช่องอย่างไต้ฝุ่นตากเพชรอยู่จริงหรือไม่แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงแบบนี้จะกลายเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่าไปฟังหนุ่มเข้มกันหน่อยค่ะ
แบบไม่เต็มปากไม่เต็มคำคุณว่าลุ้นขึ้นไหม
คือเอาจริงเวลาเข้มบอกว่าดูไปเรื่อยเนี่ย
แต่ทุกคอมเมนต์ในโซเชียลเนี่ย

บอกเลยว่ามีลุ้นแน่นอนคู่นี้นะคะ